ตามเวลาประเทศไทยก็คือ แปดโมงเช้า

สอง สำหรับคู่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ

สำหรับบรรยากาศที่มีการดีเบตกันในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ที่รับชมการดีเบตระหว่างผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐรอบที่สอง
จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยร้อยละ

ผู้ชนะการดีเบตในครั้งนี้คือนางฮิลลารีคลินตัน
ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตทิ้งห่างจากคู่แข่งพรรคริพับลิกันอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์

สำหรับประเด็นเรื่องเศรษฐกิจ การก่อการร้าย และผู้อพยพ
ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มองว่านางคลินตันน่าจะรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ดีกว่าค่ะ
อย่างไรก็ตามผู้ตอบแบบสอบถามถึงร้อยละหกสิบสามมองว่า
วันนี้ทรัมป์ทำได้ดีกว่าที่คาดการเอาไว้มากนะคะ
สอดคล้องกับผลสำรวจของยูโกฟที่เปิดเผยว่านางคลินตันเป็นฝ่ายกุมชัยชนะร้อยละสี่สิบเจ็ดค่ะ
ขณะที่ทรัมป์ได้รับคะแนนไปร้อยละ สี่สิบสอง
ผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดมองว่าทรัมป์พูดแทรกรบกวน
ขณะที่นางคลินตันกำลังพูดมากจนเกินไป
สำหรับบรรยากาศในการดีเบตเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สมัครจากทั้งสองพักต่างก็เดินขึ้นเวที
ไม่ได้มีการจับมือทักทายกันตามธรรมเนียมแต่อย่างใดนะคะ
นางคลินตันและนายทรัมป์ก็ได้แต่แค่พยักหน้าให้กันเท่านั้น
ส่วนประเด็นเรื่องของคลิปเสียงที่ทรัมป์ถูกจับตามอง
ก็ถูกหยิบยกมาพูดถึงในช่วง สิบห้า นาทีแรกของการดีเบต
ซึ่งทรัมป์เองก็ได้กล่าวขอโทษแล้วก็เสนอว่า
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ชาวอเมริกันควรให้ความสนใจมากกว่า
สมัยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีขึ้นมาใช้โจมตีนางคลินตันแทนค่ะ
ที่เปิดเผยว่าเธอได้ใช้อีเมลส่วนตัวในการรับส่งอีเมลกว่า สามหมื่น ฉบับ
ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
นางคลินตันบอกว่านี่เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างนายทรัมป์กับรัสเซีย
แฮ็กข้อมูลภายในของสหรัฐ เพราะต้องการแทรกแซงสกัดไม่ให้เธอชนะการเลือกตั้ง
ซึ่งทรัมป์เองก็ปฏิเสธนะคะบอกว่าเขาไม่ได้มีผลประโยชน์
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับรัสเซีย แล้วก็ขู่ด้วยว่าถ้าเขาได้เป็นประธานาธิบดี
จะจับนางคลินตันเข้าคุก
นอกจากนี้ค่ะวันนี้ทรัมป์เองก็ได้ประกาศด้วยนะคะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของ
ไมค์เพนส์ผู้ท้าชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีจากพรรคเดียวกัน
ที่ต้องการเพิ่มบทบาทของสหรัฐในการยุติความขัดแย้งในซีเรีย
ซึ่งทรัมป์ได้เปิดเผยว่าเขายังไม่ได้หารือกับนายเพนส์เรื่องนี้นะคะ
แล้วก็หันไปโจมตีคลินตันว่าดำเนินนโยบายต่างประเทศผิดพลาดมาโดยตลอด
นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมคะที่ผู้สมัครจากทั้งสองพรรคต่างได้ชี้แจงในการดีเบตครั้งที่สอง
ความเห็นต่อการแต่งตั้งผู้พิพากษาผู้อบพยพ

ซึ่งภายหลังจากการดีเบตสิ้นสุดลง
นางคลินตันและนายทรัมป์ก็จับมือกันก่อนที่จะเดินลงจากเวทีค่ะ